ก็มีทั้งที่เข้าใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
แต่ว่าวันนี้ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาไปที่นครเซี่ยงไฮของจีน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่
ซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์มือถือเกมแล้วก็เทคโนโลยีด้านสุขภาพ
และคงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าเป้าหมายที่บริษัทเหล่านี้มาร่วมงาน
คือการดูหนทางในการเจาะตลาดในจีน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่ครับ
ที่จัดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮประเทศจีน
บริเวณโถงจัดแสดงของงานที่รวบรวมเหล่าผู้ประกอบธุรกิจสตาร์ทอัพรุ่นใหม่
และนักพัฒนานวัตกรรมเข้าไว้ด้วยกัน
เพื่อเป็นพื้นที่ในการเปิดตัวสินค้า สร้างเครือข่ายทางธุรกิจ
และยังเป็นช่องทางในการมองหาแหล่งเงินทุนที่สำคัญอีกด้วย
และเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นสถานที่สำคัญ
ที่เราได้พยายามปูพื้นฐานในการนำเทคโนโลยีเจ๋งๆแนวใหม่ เข้าไปใช้งานในรูปแบบมือถือ
ขับเคลื่อนการทำงานโดยการเชื่อมต่อกับผู้คนจำนวนมาก
ให้สามารถเข้าถึงบริการที่น่าสนใจในอนาคตได้
ภายในงานมีธุรกิจสตาร์ทอัพประมาณ หนึ่งร้อย รายทั่วโลกได้มารวมตัวกัน
ตั้งแต่ก่อตั้งกิจการ และยังให้โอกาสแก่บรรดาบริษัทตัวแทนที่มีความคิดสร้างสรรค์
ได้สร้างเครือข่ายบนสังคมออนไลน์ได้ง่ายขึ้น
จากเกณฑ์ที่ได้เผยแพร่ออกไปในโครงการของพวกเขา
ทางบริษัทจะให้เครื่องมือในการสร้างเกมไปกับลูกค้า โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แต่จะไปเก็บค่าบริการกับบริษัทตัวแทนหรือแบรนด์ต่างๆทุกครั้งที่มีคนเล่นเกมของพวกเขา
ผ่านการเปลี่ยนคำโฆษณาธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการเล่นเกม ที่ผนวกเทคโนโลยีเสมือนจริง
หรือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนภาพในจอให้กลายเป็นวัตถุสามมิติลอยอยู่เหนือพื้นผิวจริง
เพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ไฮเทคที่เกี่ยวกับสุขภาพ ที่เจ้าของนั้นออกตัวว่า เป็นอุปกรณ์ที่อ่านค่าได้ถูกต้องแม่นยำมากกว่าสายรัดข้อมือของ Fitbit
เวลามันเป็นอาจจะเป็นข้อมูลก่อน
โดยการใส่สายรัดข้อมือของทั้งสองแบรนด์
แล้วทดลองวิ่งในระยะทาง สี่ร้อย เมตร
ซึ่งฟิตบิทแสดงผลว่าวิ่งไปได้แค่ สองร้อย เมตร
ส่วนผลิตภัณฑ์ของเราแสดงผลว่าวิ่งไปได้ สามร้อยเก้าสิบ เมตร
ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะไม่สามารถอ่านค่าได้ถูกต้องแม่นยำทั้งหมด
แต่ก็ถือว่าอ่านค่าได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง
มากกว่าสายรัดข้อมือของฟิตบิต
ส่วนธุรกิจสตาร์ทอัพอีกรายที่ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในท้องตลาด
แท็บเล็ตนี้ทำงานเหมือนกับแท็บเล็ตทั่วไป
แต่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นตรงที่มีหน้าจอแสดงผลสองส่วน
เป็นหน้าจอสัมผัสธรรมดาและหน้าจอพิเศษ
สำหรับผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็น
ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดและยังไม่มีในท้องตลาด
เพราะเป็นนวัตกรรมการสัมผัสรูปแบบใหม่
ที่มีของเหลวผุดขึ้นลงบนผิวของหน้าจอ
เพื่อแสดงผลเป็นอักษรเบรลล์ กราฟิก หรือแผนที่ต่างๆ Sign.
ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นพื้นที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์
ของผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพแล้ว

บรรดาผู้ประกอบการหนุ่มสาว
จะได้เรียนรู้จากบริษัทใหญ่ๆที่ก่อตั้งมานานและมีความมั่นคง
พร้อมกับสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ
จากผู้คนมากมายภายในงาน
ที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อน
เพื่อสร้างความเติบโตทางธุรกิจได้อย่างไร้กฎเกณฑ์ ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน